วันก่อนมีเรื่องของเนรใช่ไหมคะที่ไปเช็คอิน
แล้วก็มีการถ่ายรูปนะคะน่ารักนะคะ
วันนี้มีเรื่องของพระค่ะพระแต่งหญิงเที่ยวสถานบันเทิง
กินหมูกระทะจนกระทั่งมีคนพูดบอกว่า
กลางวันทรงศีลกลางคืนทรงหญิง

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเพจที่ชื่อว่าแม่ทัพลิงอินร่างทรง
โพสต์ภาพพระรูปหนึ่งนะคะมีรูปร่างทวมถือตลปัด
แต่ภาพเล็กด้านข้างเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงผมยาว
กำลังใช้ตะเกียบคีบหมูกระทะแล้วก็จะมีข้อความบอกว่า
กลางวันทรงศีลกลางคืนทรงหญิงวัดแห่งหนึ่งในตัวเมืองหนองคาย
ตกกลางคืนจะออกไปท่องราตรีกับเพื่อนที่เป็นพระด้วยกันแทบทุกวัน
โอ้โหเห็นข้อความแล้วตกใจนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามกับนายสยามพัฒน์ทิพย์สอน
ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดหนองคายค่ะ
คือท่านก็บอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้เลยแต่เบื้องต้นน่าจะเป็นสามเณรนะไม่ใช่พระ
ต้องให้เจ้าอาวาสที่วัดนั้นตรวจสอบซึ่งถ้าพบว่าเป็นเรื่องจริง
ก็มีโทษร้ายแรงถึงขั้นศึกได้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปต่อค่ะไปที่วัดคุณผู้ชม
ไปพบกับเจ้าอาวาสท่านให้ข้อมูลบอกว่าทราบแล้วทราบเรื่องนี้แล้วนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาวัดไม่รู้มาก่อนเลยว่าสามเณรรูปนี้มีพฤติกรรมแบบนี้
เพราะหลังจากทำวัดเสร็จแล้วก็ต่างคนก็แยกย้ายกลับกุฏิของตัวเอง
ซึ่งถ้าดูจากในรูปแล้วก็ยอมรับว่าเป็นสามเณรที่วัดจริงนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงและจะดำเนินการทางวินัยจะถึงขั้นไหน
ก็ต้องอยู่ที่ผลการพิจารณาของคณะกรรมการสงฆ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
กลางวันทรงศีลกลางคืนทรงทรงหญิง